พูดถึงเรื่องของการทำงานกู้ชีพกู้ภัยต่าง

เขาจะมีขั้นตอนการทำงานของเขานะคะ
ไม่ใช่เข้าไปแล้วรีบนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลทันที
จะมีขั้นตอนแต่เขาทำทุกขั้นตอนให้เร็วที่สุด

เพื่อนของผู้บาดเจ็บเห็นว่ากู้ภัยเนี่ยทำอะไรอยู่ไม่รู้

ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บขึ้นรถแล้วไปส่งโรงพยาบาล
เขาก็เลยเข้าไปไปผลักกู้ชีพกู้ภัย
ขั้นตอนนี้แหละมันทำให้เสียเวลาไปตั้งประมาณสิบนาทีนะ
สรุปสุดท้ายเพื่อนเสียชีวิต
แทนที่จะได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเสียชีวิตเลยนะคะ

ค่ะ ถ่ายรูปมาไหม ขอโทษยังไงคะ ขอโทษไม่ได้ครับพี่มัน ตอนนี้ต้องปั๊มหัวใจอะค่ะ ผมช่วยเต็มที่ คนไข้ไม่มีที่ตายแล้วแหละ
แล้วไปยืนคุมอยู่อย่างนั้นทำไม

แล้วบอกมันตายแล้วแหละมันตายแล้วแหละ

เนี่ยมากันสองคนนะคะเพื่อนผู้บาดเจ็บ
คนหนึ่งสวมเสื้อยืดสีชมพูยืนอยู่บนรถน่ะ
ส่วนผู้ชายอีกหนึ่งคนยกมือไหว้ขอโทษ
อยู่ข้างล่างนะคะที่หันมาขอโทษครับขอโทษครับ
ทั้งสองคนเป็นเพื่อนผู้บาดเจ็บที่นอนอยู่บนเตียงในรถกู้ชีพ
ตอนแรกเปิดประตูท้ายรถพยาบาล
แล้วผลักเจ้าหน้าที่กู้ชีพที่กำลังช่วยเหลือออกไปก่อนนะ

แล้วก็โวยวายว่าเจ้าหน้าที่ทำงานช้า
ทำไมไม่รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
กู้ชีพหลายคนก็ต้องดึงออกมา

แต่ผู้ชายเสื้อชมพูเขาไม่ยอมลงค่ะ
บุกไปอีกเข้าข้างรถทีนี้

ก็ต้องพามาระงับเหตุนะคะ
ก็คือการเข้าไปดึงตัว

แล้วก็นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

ช่วงเหตุการณ์ช่วงแรกนะที่เขาพยายามจะบุกเข้าไปที่ท้ายรถนะคะ

ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตเพื่อนตัวเอง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ

ปติเหตุรถจักรยานยนต์ชนต้นไม้นะคะ
บนถนนแจ้งสนิทเมืองอุบล

นายนันทวัฒน์ทัศเทียมอายุสิบเก้าปี

นำตัวขึ้นรถพยาบาลที่มีเครื่องมือ

ขั้นตอนนี้คิดว่าทำไม

นันทวัฒน์เป็นผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาล

ทำให้เสียเวลาไปประมาณสิบนาที

สาเหตุก็ได้ที่ทำให้ช่วย

อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานใด

ญาติรับกลับไปบำเพ็ญกุศล
ที่จังหวัดศรีสะเกดแล้วค่ะ
สุดท้ายที่จะช่วยชีวิตกลายเป็น
เกิดความสูญเสียขึ้นมาเลยนะคะ